คุณผู้ชมมาต่อกันที่โคราชหน่อยค่ะ
คือมันเกิดเหตุการณ์เป็นฝนตกลงมา

ทีนี้ผ่าลงมาที่สาลาของสำนักปฏิบัติธรรม
พอผ่ามาแล้วปั๊บเนี่ยโอ้โหไฟลุกไหม้อะค่ะ
ซึ่งมูลค่าความเสียหายประมาณ สามสิบ ล้านบาท
แล้วดูสิ มันไม่เหลือเลย ไม่เหลืออะไรเลย
จริงเจ้าหน้าที่ต้องเร่งฉีดน้ำเลี้ยงดับไฟ
หลังจากที่ระงับเหตุฝนตกฟ้าผ่า
จนไฟมันลุกไหม้ที่สาลาสันเลขธรรมาจารย์
สำนักปฏิบัติธรรมอายาวิโมกโพธิรังศรีที่หมู่ สอง
บ้านหนองฟักทองที่ตำบลปากช่อง
คือสาราที่ถูกฟ้าผ่าเนี่ยค่ะมันเป็นไม้มะค่า
ยกพื้นสูงหลังคาเนี่ยมุงจากกว้าง ยี่สิบห้า เมตร ยาว สี่สิบห้า เมตร
ทีนี้ดูสิมันไหม้แบบไม่เหลือจริงนะคะ
ซึ่งจากการสอบสวนนางสายพินทูบทอง

บอกว่าก่อนที่ไฟมันจะไหม้ฝนตกลงมาก่อน
ตกมาหนักมากฟ้าร้องหลายรอบ
ฟ้าผ่าเสียงดังอย่างแรง
แล้วเห็นว่ามีแสงไฟลุกขึ้นมาที่หลังคา

ก็เลยร้องเรียกคนแถวนั้นให้ช่วยกันดับไฟ
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่แต่กว่าเจ้าหน้าที่จะมา
มันก็ไหม้มันก็วอดไปทั้งหลังแล้วค่ะ

เบื้องต้นประเมินมูลค่าความเสียหายนี่สามสิบล้านบาท
อันนี้จากที่โคราช
ต่อกันหน่อยค่ะที่ปราจีนบุรี

เป็นไฟไหม้กุฏิภายในวัดใหม่ท่าพาณิชย์

ตรงนี้เป็นกุฏิห้องแถวสร้างด้วยไม้ใต้ถุนสูง

รถน้ำห้าคันพอได้รับแจ้งเหตุแล้ว
ก็เร่งไปฉีดน้ำระงับเหตุ
กุฏิที่ไฟลุกไหม้มันเป็นอาคารไม้เก่าแก่

ด้วยความที่เป็นไม้ก็กลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเร่งฉีดน้ำ
ให้ไฟมันลามไปถึงกุฏิหลังใหญ่
เพราะว่าในกุฏิหลังใหญ่มีพระพิสุอาภาษณ์อยู่หนึ่งรูป
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องช่วยกันนำพระที่อาภาษณ์ออกมาด้านนอก
เอามาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ใช้เวลาสักสิบนาทีค่ะ
ถึงจะสามารถควบคุมไฟให้มันอยู่ในวงจำกัดได้
ทีนี้สาเหตุตำรวจก็ต้องไปสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบต่อไปด้วย
ช่วงนี้ต้องระวังนะคะหน้าร้อนด้วยแรงด้วย
เรื่องของการติดไฟมันเกิดขึ้นง่าย
บางคนจุดทูบเทียนไหว้บูชาพระ